คุณผู้ชมคะที่กองปราบวันนี้ค่ะ
ช่วงสายมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปี
เขาไปร้องกองปราบให้ช่วยตามหาอดีตสามีค่ะ
คืออดีตสามีเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนบุภาราม สิบเก้า เมษายน

นางสาวปวริสาอภินันรัตนกุลอายุสามสิบสี่นะคะ
ไปร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามให้เร่งรัดคดี
กรณีอดีตสามีของเธอหายตัวไปนะคะ
อดีตสามีของเธอชื่อว่านายวัญชาติอภินันรัตนกุลอายุอายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าอดีตสามีทำงานเป็นพนักงานที่บริษัทโรงพิมพ์แห่งหนึ่ง
แถวแถวท่าดินแดงแยกทางกันมานานแล้ว
แต่ยังติดต่อกันเพราะว่ามีลูกด้วยกันต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วยกันนะคะ
เมษายนอดีตสามีหายออกไปจากที่พักแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ลองเข้าไปดูที่ห้องพักก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรศูนย์หาย
ทุกอย่างยังคงปกติ ไฟทีวีถูกเปิดทิ้งไว้ด้วยนะคะ
โทรศัพท์ก็ยังอยู่มีแค่กุญแจห้องที่หายไป
รถจักรยานยนต์ของอดีตสามีก็ยังอยู่ ครับ
ยังจอดอยู่ด้านล่างหอพักอะค่ะเธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
สนบุภารามเมื่อสิบเก้าเมษายนทีนี้ตำรวจก็ได้เก็บโทรศัพท์มือถือ
ของอดีตสามีของเธอไปตรวจสอบอะนะคะแล้วก็ตรวจสอบพบว่า
สายสุดท้ายที่โทรเข้าอะค่ะเป็นเพื่อนที่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
เป็นเพื่อนที่ตัวอดีตภรรยาคนนี้บอกว่าไม่เคยเจอรู้แต่ว่าเคยไปเที่ยวสังสรรค์ด้วยกัน
โทรศัพท์เข้ามาสองทุ่มก่อนที่จะหายตัวไป
แล้วก็ตำรวจออกหมายเรียกเพื่อนสนิทคนนี้คนที่โทรไปเป็นคนสุดท้ายนี้
ให้ไปสอบปากคำแต่เพื่อนคนนี้ยังไม่ไปนะคะ
ตำรวจก็เลยออกหมายเรียกแล้วเป็นการออกหมายเรียกครั้งแรก
อดีตภรรยาบอกว่าก็โทรไปถามนะโทรไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของการหายตัวไปของอดีตสามี
แต่เพื่อนคนนี้คุยกับเธอเหมือนแบบไม่เต็มใจจะพูด
เต็มใจจะให้ข้อมูลสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่ามีความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
รู้แค่ว่าชอบไปดื่มชอบไปสังสรรค์กันอดีตสามีเป็นคนติดการพนันเล่นฟุตบอลออนไลน์
แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินด้วยก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้หายตัวไปนะคะ
วันที่ สิบเจ็ด เมษาตอนคืนมันห้าทุ่มหายออกจากที่พักแถวท่าดินแดงซอยหนึ่ง ที่เราสงสัยว่าเขาหายไปนี่

ความผิดปกติยังไง ก็คือทุกอย่างอยู่ครบอะค่ะห้องเปิดไฟไว้วิทยุเปิดไว้ไฟเปิดไว้
อะไรที่ทำให้เราค่อนข้างให้น้ำหนักหรือว่าสาเหตุทางนี้มันเกี่ยวกับเรื่องขัดแย้งอะไรกัน
ไปเลย ค่ะ เพื่อนเขาที่ไม่มาสอบสวนนะคะ เพื่อนเขาโทรไปถามว่าเจอไหมอะไรไหมเขาก็พูดไม่ค่อยตรงกันอย่างเงี้ย มาอุ้มไป อะไรที่ทำให้เรา ค่อนข้างให้น้ำหนักไปว่าสาเหตุครั้งนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการพนันครับ เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแล้วนะคะ เรื่องขัดแย้งอย่างอื่นมันก็ไม่มีไง ส่วนมาก ชีวิตเขาก็
เธอก็บอกว่าเลิกกันกับอดีตสามีหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าอดีตสามียังเป็นห่วงลูกชาย
ลูกชายเป็นเด็กพิเศษก็คอยดูแลส่งเสียเลี้ยงดูมาตลอด
วีดีโอคอลหากันอย่างน้อยวันละครั้งก่อนเกิดเหตุสิบห้าเมษายนได้โทรไปหาแม่ยาย
แล้วบอกว่าอยู่กับยายให้ทำตัวดีนะแล้วก็พูดคุยเหมือนหน้าเศร้าอะค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์มาขอยืมเงินสามร้อยบาทเธอโอนให้ไปห้าร้อยบาทแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
เธอก็เลยตัดสินใจแจ้งความที่กองปราบนะคะให้เร่งรัดติดตามอดีตสามีที่หายตัวไป
เพราะเธออยากรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ที่ก็จะสอบปากคำนะคะรวบรวมพยานหลักฐานต่างโดยเฉพาะภาพถ่าย
แล้วเดี๋ยวจะเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไปว่ากองปราบจะรับมาเป็นคดีหรือเปล่า

ใช่ค่ะไฟยังเปิดทีวียังเปิดทิ้งอยู่เลยที่ห้องพักนะคะ